ถึงกระแสในโลกออนไลน์ตอนนี้กระแสอีกกระแสหนึ่งที่มาแรงมากการตลาดสุดๆจริงๆคือ

ไปกินกับคุณใบตองผู้ประกาศบันเทิงมา

ต้องบอกว่าเป็นกระแสที่หยุดไม่อยู่จริง
หลังจากที่มีการโฆษณาว่าเปลี่ยนเตาเปลี่ยนกระทะ
เปิดตัวไป ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา ยี่สิบห้า สาขาด้วยกัน
ตุลาคมนี้ทุกสาขาจะเปลี่ยนเป็นเตาเนี่ย
เผยความลับกระทะใหม่บาร์บีคิวพลาซ่า
เป็นการแนะนำคุณสมบัติแล้วก็ข้อดีด้านต่างของชุดเตาและกระทะใหม่ที่พัฒนาขึ้น
ทั้งเรื่องการปรับเปลี่ยนวัสดุกระทะให้เป็นเหล็กหล่อมีความคงทน
ได้รับการตรวจสอบด้านความปลอดภัยตามมาตรฐานขององค์การอาหารและยาหรือว่า อย. ประเทศสหรัฐอเมริกา
รวมถึงมีการพัฒนาเตาใหม่ในระบบเหนี่ยวนำความร้อนด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแบบพิเศษ สอง ขดลวด
เขาจะทำงานแยกจากกันอย่างอิสระในเตาเดียวค่ะ
ก็จะปรับความร้อนได้ สาม ระดับด้วยรีโมทด้วยนะไฮโซมาก
สำคัญที่สุดคือมีการออกแบบพื้นที่ปิ้งย่างบนพื้นกระทะ
ในแบบระนาบทรงกลมที่ใหญ่ขึ้น เตาจะปิ้งอาหารได้มากขึ้น
ก็จะสามารถใส่กล่ำปลีฝอยได้อย่างจุใจตักน้ำซุปได้จุใจมากขึ้น
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความอร่อยในสไตล์บาร์บีคิวพลาซ่า
เอาไว้บนพื้นกระทะอย่างชัดเจน
เขาบอกว่าเตาใหม่เนี่ยย่างแล้วไม่ติดด้วยนะ

ใครอยากลองชุดเตาและกระทะใหม่ไปได้เลยนะคะ ยี่สิบห้า สาขา
แล้วก็ สิบ ตุลาคมนี้ทุกสาขาทั่วประเทศจะได้ใช้
หรือไลน์บาร์บีกอนก็ได้ไปคุยกับก้อนสีเขียวกันนะ